คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ต้องใช้คำว่าหมาเป็นเหตุสังเกตได้

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เธออ้างบอกว่าเธอด่าหมาบนถนน
ที่ด่าเนี่ยเพราะหมาตัวนี้วิ่งไล่กัดเธอ
แล้วจะไปกัดอวัยวะเพศของเธอแล้วถามว่าหมามีเจ้าของไหม
คุณลุงเป็นคนเลี้ยงไว้คุณลุงเดินออกมา
แล้วก็ชี้หน้าด่าผู้หญิงนี้คนนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเพราะลุงก็ยอมรับว่าหมาเนี่ยคือหมาของลุงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอขี่รถเส้นนี้เนี่ย
ปรากฏว่าหมาเนี่ยมันไล่ไล่กวดแล้วจะไปกัดอวัยวะเพศของเธอ

ก็เลยจอดรถแล้วก็ลักษณะคือเหมือนไปต่อว่าหมา

ส่วนพอมันเกิดคลิปนี้มาแล้วนะ
พอหมามาทำแบบนี้กับผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของคลิปแล้ว
ปรากฏว่าคำถามเนี่ยมันสารพัดสารเพพลั่งพลูออกมาเลยนะคะ

ลงพื้นที่ไปเจอกับคุณผู้หญิง
ชื่อว่าวรพรศรีเพียงจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
ตรงนี้ก็คือซอยวัดโบดการร้องหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลท่าช้างอำเภอเมือง

คือคุณผู้หญิงบอกว่าเวลาไปตลาดทุกครั้งนะ
หน้าบ้านของลุงเนี่ยเวลาขี่รถผ่าน
หมาที่ลุงเลี้ยงไว้ก็จะวิ่งไล่กวดไล่กัด
ตอนแรกเนี่ยไม่เป็นไรแต่ครั้งที่รุนแรงคือ
หมามันกระโจนใส่รถเกือบจะล้ม
แล้ววันนั้นเนี่ยนี่ภาพนี้ลุงแกก็ยืนถือมีดอยู่ด้วย
นอกจากจากคำถามที่มันตามมาแล้วเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมฟังเสียงคุณผู้หญิงคนนี้ก่อนค่ะ

เราถามว่าวันนั้นมึงด่าหมาด่าหมาเกินไป
เออซึ่งหมาหมาจะกัดหนูเออเราก็แบบใส่อารมณ์รุนแรง
เพราะอย่างหนึ่งที่เราถ่ายคลิปไว้ลุงถือมีด เรากลัวแกว่าอารมณ์แกจะไป
เราไม่รู้ลุงเสร็จแล้วลุงบอกว่ามึงกูกูก็รู้แล้ว
มึงด่าเกินไปจะด่าเกินไปได้ไงหนูด่าหมาถ้าตีหมาเราก็ผิด
อีกครับเพราะว่ากฎหมายคือคุ้มครองหมาแต่ไม่คุ้มครองคนกับหมา
มันเท่าเทียมกันแล้วสมัยนี้ เสร็จแล้วเราก็บอกเราด่าหมา อ่า
เขาบอกมึงด่าเกินไปมีอะไรมาบอกกูเราบอกว่าเรา
คุณพร้อมรับผิดชอบแต่เราไม่ต้องการความรับผิดชอบจากลุง
เราอยากให้ลุงใส่ใจเรื่องหมาซึ่งหมามันดุในคลิปก็คือเราด่าหมา
คือที่เธอไม่ไปทำร้ายมันเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าคือมันมีกฎหมายคุ้มครองหมา
ทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างนี้ทำผิดไปทำมัน
เดี๋ยวมันก็โดนกฎหมายมาเล่นงานอีกนะคะ
สุดท้ายแล้วเธอเลือกวิธีด่าแต่ว่าลุงแกไม่พอใจนะคะ
คำถามคือ ลุงเนี่ยไปพูดลักษณะเหมือนต่อว่าว่าแกอยากได้เงินเนี่ย
บอกแกไม่ได้อยากได้เงินเลยนะอยากได้ความปลอดภัย
และที่สำคัญที่ลุงพูดลักษณะคือข่มขู่บอกอย่าให้มีอีกครั้งนะ
ถ้ามีเจอกูแน่อันนี้หมายถึงอะไร
หมายถึงอะไรคะถ้าเกิดหมาไล่กัดแล้วคือเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าหมาใช่ไหม
ปล่อยให้หมามันกัดเธอก่อนใช่ไหม
แล้วการที่ลุงบอกว่าลุงจะรับผิดชอบเนี่ยคือให้วันละสองร้อยเนี่ย
เธอบอกว่ารู้ไหมรายได้ฉันตกวันละประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
แต่ถ้าลุงชดใช้วันละสองร้อยมันต่างกี่เท่าอะสิบเท่ามันไม่พอหรอกนะคะ
และที่สำคัญคือเธอบอกว่าเอาแบบนี้อยากให้ลุงเนี่ยคือล่ามหมาไหม
หมาไว้ในบ้านเธอจะได้รู้สึกปลอดภัยไม่ใช่ตัวเธอเองอย่างเดียวนะคะ
หมายถึงว่าใครก็ตามที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้นะคะ
นี่คือสิ่งที่เธอพูดออกมา
แต่มาฟังอีกมุมหนึ่งในมุมลุงบ้าง
ลุงบอกว่าคือตอนที่หมาจะไปกัดผู้หญิงคนนี้

หมาเราเนี่ยหมาของลุงเนี่ยไม่ได้ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้ใคร

ถึงขั้นต้องเอามีดออกไปคุยกับคู่กรณีแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ลุงบอกทำไมอะ

ก็เลยถือมีดออกมาติดมือมาด้วย

ที่ผ่านมาเวลาถ้าเกิดว่าใครที่ขับรถผ่านบ้านแก
รถเสียงดังบีบแตรเนี่ยหมามันก็ออกมาปกติอยู่แล้ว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

นั่นแหละค่ะ แต่ลุงบอกว่าเอาล่ะถึงแม้ว่าอะไรก็ตามนะคะ โอ้ตายพอดี
ถ้ามีอะไรก็ควรที่จะมาคุยกันก่อน
ไม่ใช่เออมาไล่ด่าหมาแกแบบนี้